ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่ปฐุมธานีมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบนะคะ
หายตัวไปจากบ้านแล้วก็ไปเจอข้าวของวางอยู่ที่สาราริมบึง
ครอบครัวก็ต้องจุดทูบขอเจ้าแม่กวนอิมว่าเออขอให้เจอเถอะ
จุดทูปปุ๊บผ่านไปห้านาทีงมหาเจอ แต่เสียชีวิตนะคะ ครับ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะตอนตีหนึ่งค่ะตำรวจสพสามโคก
ได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตที่บึงในรีสอร์ทนะคะ
ในพื้นที่อำเภอสามโคกปฐุมธานีทั้งกู่ภัยทั้งประดาน้ำ
ก็ไปช่วยกันบึงใหญ่ค่ะอยู่หลังรีสอร์ทเลย
ผู้จมน้ำคือนายธีรพลกุขุนทศอายุสี่
เป็นชาวอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา
ญาติก็ตามหากันอยู่นานนะคะแต่ไปเจอข้าวของอยู่ที่สาราริมน้ำ
ทั้งรถจักรยานยนต์รองเท้าแหวนยาเส้น
ประดาน้ำก็งมหาทางครอบครัวก็เอาทูบมาไหว้สารเจ้าแม่กวนอิม
อยู่ใกล้ใกล้ตรงนั้นเลยขอขมาขอให้เปิดทางให้เจอนะสุดท้าย
พอจุดทูบนะผ่านไปห้านาทีเจอเลยเจอเลยค่ะจมอยู่ในน้ำ
ห่างจากตลิ่งไปสิบเมตรก็นำศพของนายธีรพลขึ้นมาจากน้ำอะนะคะ
ภรรยากับลูกสาวร้องไห้เสียงดังลั่น
ลูกสาวอายุแค่สิบห้านะคะบอกว่าปกติแล้วพ่อไม่กินเหล้านะ
แต่มีอาการเป็นโรคซึมเศร้าปวดหลัง
พ่อเป็นช่างศิลป์ทำงานนานนะคะก็เลยมีปัญหาปวดหลังเรื้อรังอยู่มานานแล้ว
ก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นพ่อขี่รถจักรยานยนต์ไปรับแม่กลับจากที่ทำงาน
แล้วก็หายตัวไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย
มาเจออีกทีก็เสียชีวิตอยู่ในน้ำบึงน้ำหลังรีสอร์ทนะคะ